ก็จะมีการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
วันนี้ตอนที่สองของการดูสกรูปพิเศษ
ซึ่งก็เป็นการเปิดใจของหกผู้สมัครนะครับ

ไปดูเรื่องราวของการต่อสู้ในเชิงนโยบาย
ในตอนที่ชื่อว่าแผนเด็ดพิจิตใจสมาชิกครับ
หลังจากรู้จักตัวตนของผู้สมัครไปพอสมควร
วันนี้ทั้งหกท่านจะมีโอกาสวิเคราะห์ปัญหาในวงการฟุตบอลไทย

กับ สาม ปมหลักที่ต้องแก้ไขโดยด่วน

และ สาม ทีมชาติไทยไปบอลโลก

ตรงกับสิ่งที่แฟนบอลอยากให้เป็นแค่ไหน
นับถอยหลังแล้วฟังพร้อมกัน
ผู้ตัดสินที่ขัดแย้งกันอยู่
กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันสองกลุ่มอยู่แล้ว

ผมก็ฟังมาจริงไม่จริงผมไม่ทราบ
ที่บอกว่าเราผู้ตัดสินไปตัดสินต่างจังหวัดเนี่ย

ต้องมีเงินทุนบางส่วนให้ผู้ตัดสิน

ปีนี้ทุกสโมสร สิบแปด สโมสร

ผู้ถือหุ้นจะออกมาในรูปของโนมินี
แล้วก็มีเซ็นการเซ็นสัญญาโอนหุ้นกลับคืนมา

เจือเจือจานให้ ดิวิชั่นหนึ่งดิวิชั่นสอง ครับ
ในขณะเดียวกันก็จะมีโครงการ สนับสนุนรายรายจ่าย
การใช้จ่ายในการเดินทาง เช่นทีมดิวิชั่นหนึ่งเนี่ย
เดินทางไปทั่วประเทศ แต่ละครั้งในฐานะทีมเยือน

ถ้าเป็นดิวิชั่นสองก็ได้ทีมละ ห้าหมื่น ต่อครั้ง
เพราะเดินทางในภูมิภาคแคบๆ
แล้วก็จะมีกองทุนสวัสดิการคนที่อยู่ในวงการฟุตบอล
เดี๋ยวนี้โอ้โหแต่ละทีมใหญ่โตเหลือเกิน
ค่าตัวแปดแสนภาษีแล้วครับ
ท่านมีท่านมีรายได้นะต้องเสียภาษีนะครับ
พี่บอกตรง อันนี้สำคัญนะครับ
ทีมไหนไม่เสียภาษีเป็นเรื่องนะครับผมก็เอาเรื่องเหมือนกัน

ถ้าเราไม่มีผลประโยชน์อะไรถ้าเราไม่มีข้อกังวลอะไร

ไม่ได้สำคัญว่าต้องรับรู้แต่สำคัญในการวางแผน
อย่างกรณี รายได้
วันนั้นใครก็เห็นใครก็รู้ว่า
ในสนามศุภชลาศัยคนแน่นคนเต็มนะครับ
การขายบัตรอยู่ที่ร้อย สองร้อย ห้าร้อย
แต่สมาคมทำงบดุลบัญชีว่ามีรายได้แค่ สี่หมื่นหกพัน บาท

มีจำนวนเงินอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท ซึ่งผมตามอยู่
แล้วเงินก้อนนี้จะต้องเข้าภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาปี ห้าเจ็ด
ที่นำมานำมาก่อสร้างสำนักงานสมาคมที่หนองจอก นะ
แล้วก็มีอีกสองโปรเจกต์ที่อยู่ในนั้นซึ่งไม่ได้ปิด

เปอร์เซ็นต์ ของเงินจำนวนนั้นจะต้องเอามาใช้พัฒนาฟุตบอลหญิง
แต่ตั้งแต่ปี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ไม่เคยไป
ไม่เคยได้รับเงินสนับสนุนตรงนี้
ผมเป็นผู้จัดการทีมชาติมาผมผมทราบดีว่า
เรื่องเล็กๆน้อยๆแม้แต่เรื่องของ
ขนมที่นักฟุตบอลจะทานบางทีเงินก็ยังหาไม่ได้
ชุดกีฬาที่มีนักเตะอยู่ สามสิบสอง คน
อีกสองคนอาจจะไม่ได้พร้อมกับเพื่อนๆอะไรแบบนี้

ไปฟุตบอลโลกเราก็ต้องมีเป้าหมายว่า ชุดเล็กต้องไปก่อน
ถ้าเป็นไปได้นะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ชุดไปเรื่อยๆ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าจะทำฐานจริงต้องมาฐานจากชุดเล็ก
ผมบอกเลยนโยบายผมญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนกันเลย
ญี่ปุ่นตอนนี้ส่งเด็กไปฝึกที่บราซิลแล้ว
โดยรัฐบาลช่วย แต่ของเรายังไม่มีเลย

แล้วคุณจะมีปัญญาจะไปทำทีมชาติยังไง
โค้ชครับ คุณต้องผลิตแน่นอน
ตั้งแต่กลุ่มที่เรียน Young License
ตอนนี้ถามว่า อะคาเดมี่ที่เปิดกันเยอะที่สุด

ผ่านหลักสูตรในการเรียนอย่างไลเซ่นหรือยัง

เพราะฉะนั้นทำยังไงที่ หก ลีกภูมิภาค
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดจะมีการอบรมทั้งหมด

นะฮะก็ต้องเราคิดว่าโอกาสมากกว่าฟุตบอลชาย
ผมก็จะไปเคลียร์กับทางกรมพละ
ว่าเฮ้ยที่คุณมีอยู่ลีกนักเรียนชาย
ชุด สิบสี่ ปี สิบหก ปี สิบแปด ปีเนี่ย

และผมจะ ล็อบบี้หางบมาสนับสนุน
บางคนพูดว่าผมเข้ามาผมจะเข้ามาล้างบาง หรือ แม้กระทั่งพูด
เข้ามาแล้วผมจะมาปลดโค้ชซิโก้เขาทำดีอยู่แล้ว ผมจะไปปลดเขาด้วยเหตุผลอะไร
มีแต่ผมจะเรียกเข้ามาซิโก้
คุณทำดีอยู่แล้ว คุณทำดียิ่งขึ้นได้ไหม
ผมคงไม่ทำเช่นนั้นผมฆ่าตัวตายดีกว่า ครับ
วาทะเด็ดของแต่ละคนนั้นยังมีอีกหลายก๊อกครับ
ซึ่งพรุ่งนี้แฟนบอลนั้นไม่ควรพลาด

และระเบียบวิธีการเลือกตั้งที่เป็นประเด็นจนถึงทุกวันนี้
แต่ทำไมปัญหายังไม่จบกับชื่อตอนที่ว่า
ลดความขัดแย้งเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่สง่างาม